แต่ขายของมันต้องมีกลยุทธ์

อาจจะต้องมาเรียนรู้จากน้องคนนี้
เรื่องของกลยุทธ์ในการขายของฮะ

น้องออโต้อายุสิบสามปีนะครับลุ้น
ถอดถอดเสื้อทำไม ขายปิ้งย่าง ขายปิ้งย่างต้อง

ยืนขายปิ้งย่างให้กับลูกค้าที่ร้านรถเข็นแผงลอยหน้า

เมนูส้มตำยำกุมารทองให้บริการลูกค้าซื้อไปกินที่บ้านได้ด้วย
ร้านส้มตำยำกุมารทองมีแนวคิดมาจากพ่อของน้องโอโต้นี่แหละฮะนะฮะ
กลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าโดยให้ลูกชายแต่งกายเป็นกุมารทอง
ยืนขายของอยู่หน้าร้านใครที่ผ่านไปมาก็เห็นแปลกตานะครับ
ก็เข้ามาอุดหนุนนะฮะจนเป็น คือการตอบรับดีเยี่ยมเลยแหละนะฮะ
น้องโอโต้ต้องมาขายทุกวันไม่งั้นเดี๋ยวขายได้ไม่ดีนะฮะ
ใครที่เวียนไปที่พยาวนะครับไปอุดหนุนกันหน่อยครับ
อุดหนุนน้องโอโต้หน่อยที่ริมกว้านพยาวครับ
เปิดตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มของทุกวัน

โอ้เดี๋ยวไปพยาวจะไปอุดหนุนน้องออโต้นะ

ใช่และที่สำคัญคือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน
แล้วน้องเนี่ยจะรู้คุณค่าของเงินเพราะเขาหาเงินเอง

ไม่ได้ไม่ได้